ผลไม้ก็ทานแล้วข้าวขาหมูก็ทานแล้ว
ไปทานไอศครีมล้างท้องกันดีค่ะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าหลายคนชื่นชอบเลยการทำไอศครีม
ในช่วงแบบประเทศไทยแบบนี้มันร้อน
เดี๋ยวเราพาไปทานไอศครีมบุฟเฟ่ค่ะคุณผู้ชม

ชื่อร้านว่าธานีไอศครีม
ตั้งอยู่บนถนนทุ่งโฮเตลนะคะอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ก็ราคาไม่แพงเลยคุณผู้ชม
จ่ายเพียงคนละ ห้าสิบเก้า บาท
ก็กินได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วย
แต่ที่สำคัญคือต้องกินให้หมด
ถ้าเกิดกินไม่หมดนะถูกปรับนะคะ
แล้วมาดูชมหน้าเจ้าของร้านกันนายนัชพัฒน์โปธา

เจ้าของร้านเขาบอกว่าขายแบบนี้
ลูกค้าก็แน่นร้านแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีค่ะ
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยจ้า
ตอนนี้ ทำไมร้านนี้ถึงต้องขายไอติม
เพราะว่าคือเป็นที่เดียวในเชียงใหม่ครับผม

แล้วได้รับผลตอบรับดีไหมครับ ก็ก็ดีครับ

เป็นนักเรียนระหว่างชั้นมต้นถึงปริญญาก็มีครับจะวนเวียนมา
เป็นหัวครับต่อคนต่อหัวเหมือนบุฟเฟ่หมูกระทะอะไรทั่วไปครับผมต่อหัวครับ

เปิดตั้งแต่บ่ายโมงถึงสามทุ่มครับ เปิดทุกวันครับ วันหยุดจะไม่ค่อยหยุดครับผม
คือเจ้าของร้านเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านไอศครีมบุฟเฟ่แห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ
โดยไอศครีมที่ร้านก็จะมีให้เลือกหลายรสชาติเลยแล้วก็ยังมีท็อปปิ้งให้เลือกกว่าสิบสองชนิดด้วย
ดูท็อปปิ้งเยอะมากเลยช็อกโกแลต
ก็มีคอนเฟลกก็มีใส่หมดเลยก็ได้คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปห้าสิบเก้าบาทเนี่ยจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ ทานนานแค่ไหนก็ได้ อ๋ อ
แต่ต้องทานให้หมด ถ้าทานไม่หมดเนี่ยก็จะถูกปรับนะคะ แล้ว เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ร้านกำลังขยายสาขาเพิ่ม จ้ะ อืม
มีสาขาสองแล้วด้วยนะคะ อยู่ที่ถนนคันคลองชลประทาน ก่อนถึงลานประเสริฐแลนด์บริเวณข้างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ร้านเปิดตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงสามทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
โอ้โหหลากหลายแบบนี้ถูกใจคุณชนะนะคะ ใส่ไปเลยสิบสองท็อปปิ้ง ไอศครีมสิบรส อยากกิน ปงท็อปปิ้ง
เอาให้กลบไอติมให้มิดเลย ใส่ได้ใส่ได้ ใช่ไหม เมื่อกี้ก็บอกว่าจะกินข้าวขาหมูไม่หมด ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอกคุณทานขาหมูแล้วคุณยังทานไอศครีมบุฟเฟ่ต่อได้อีกอะสุดยอด
สุดยอด สายกินสายกินดูจาก ขนาดตัวก็น่าจะรู้ว่าเรามันกินจุขนาดไหนอ้าวคุณผู้